กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย
มีชาวบ้านไปพบศพผู้ชายอายุสักประมาณห้าสิบสามปีค่ะ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนสองกระบอกคือจุดสามแปดแล้วก็เก้ามิลลิเมตร
นัดด้วยกันนะคะเสียชีวิตกลางทุ่งย่าเลี้ยงสัตว์
คือหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยไปถึงชาวบ้านเขาก็ไปดูด้วย
คุณผู้ชมจุดเกิดเหตุลานกว้างแบบนี้
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามพี่สาวของผู้ตายทราบแบบนี้ว่า
ปมการสังหารน่าจะมาจากสองสาเหตุหลักสำคัญ
คือหนึ่งก่อนหน้านี้ครอบครัวนี้เขามีพี่น้องด้วยกันสี่คน
เขาเคยมีปัญหาเรื่องของการแย่งมรดกเพราะผู้ตายเนี่ยไม่ยอมเซ็นแบ่งมรดกให้
ปัญหาที่สองคือผู้ชายคนนี้เจ้าชู้มีหลายเมีย
มีหลายเมียค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าปมการสังหารเกิดจากอะไรกันแน่
แต่เอาล่ะตำรวจสภเมืองเชียงรายนะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ศพผู้ตายเนี่ยก็คือนายอารีอุปนัญชัยอายุห้าสิบสามปีค่ะ
เสียชีวิตอยู่บริเวณกลางทุ่งย่าเลี้ยงสัตว์ดอยเขาควายตำบลรอบเวียงนะคะ
หลังจากที่ชาวบ้านไปแจ้งไปแจ้งกับตำรวจเนี่ย
ไปตรวจสภาพศพเนี่ยสภาพศพของนายอารี
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดแล้วก็เก้ามิลลิเมตรจำนวนห้านัด
เข้าที่บริเวณศีรษะสองนัดด้วยกันที่ก้นหนึ่งนัดกลางหลังหนึ่งนัดแล้วก็ที่หัวไหล่อีกหนึ่งนัดค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบรถกระบะของผู้ตายนะคะ
ปลอกกระสุนปืนเนี่ยเกลือนเลยค่ะ
ที่ปากซอยแยกจากถนนใหญ่สักประมาณห้าเมตรรถกระบะคันนี้จอดอยู่นะคะ
รถกระบะยี่ห้อบิซูบิชิสีดำทะเบียนบ่อใบไม้พอพานเจ็ดสามแปดเจ็ดเชียงรายของผู้ตายจอดอยู่
ทีนี้จากการสอบถามเนี่ยนะคะทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายขับรถกระบะบรรทุกเปลือกสับปะรดมาจอดในซอย
จากนั้นขณะที่กำลังแบกถุงเปลือกสับปะรดไปวางตามจุดต่างๆเพื่อให้วัวที่เลี้ยงเนี่ยได้กิน
ก็มีชายคนหนึ่งนะคะมายืนคุยกับผู้ตายจากนั้นไม่นานมีเสียงปืนดังขึ้นติดต่อกันหลายนัด
ชาวบ้านเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะแล้วก็ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงคิดว่าเป็นเสียงประทัด
มีคนมาพบว่านายอารีถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะคะ
ส่วนสาเหตุไปพูดคุยกับพี่สาวผู้ตายทราบว่า
นายอารีเนี่ยมีอาชีพเลี้ยงวัวแล้วก็ขับรถรับจ้างเกี่ยวข้าว
ซื้อขายรถมือสองเป็นคนอารมณ์ร้อน
อกจากนี้ผู้ตายยังมีเมียหลายคนด้วย
เคยมีประเด็นขัดแย้งกับพี่น้องสี่คนเรื่องของการแบ่งมรดกที่ดิน
เพราะผู้ตายไม่ยอมเซ็นแบ่งมรดกที่ดินให้
ก็เป็นปัญหาที่ยืดเยอะกันมาแต่ก็นานแล้ว
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าไม่คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุ
ที่ทำให้พี่น้องต้องฆ่ากันนะคะ
เมื่อหลายปีก่อนนายอารีเนี่ยเคยมาเล่าให้พี่สาว

บอกว่ามีคนจะมาตามฆ่าแต่เรื่องก็เงียบหายไป
จนกระทั่งนายอารีมาถูกสังหารแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องพยายามหาหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
ไปดูซิว่าคนร้ายคนก่อเหตุเป็นใครมาจากไหนนะคะ